เรื่องที่หดหู่มากนะฮะเกิดขึ้นที่บุรีรำนะเกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งนะฮะเพราะว่าผู้ที่เป็นพ่อเนี่ย
ฆ่าลูกชายตัวเอง นะลูกชายเนี่ยเมานะชอบกินเหล้าเหลือเกินเมาแล้วทำร้ายแม่นะครับคือคนที่เป็นพ่อบอกว่า ค่ะ
เห็นลูกชายทำร้ายแม่แท้ของตัวเองเนี่ยคือภรรยาตัวเองเนี่ยนะลูกทำร้ายแม่มาเป็นสิบปี
ใช่พ่อบอกทนไม่ไหวจริงคือใจคือตั้งใจจะเข้าไปห้าม ถูกต้องฮะ
เนี่ยฮะแล้วเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ยคือตอนที่พ่อเข้าไปเนี่ยพ่อบอกเมื่อคืนนี้พ่อเองก็สายตาฝ้าฟางแล้วมันมืดนะก็จะไปช่วยเมียตัวเองด้วยแหละค่ะคือแม่ของผู้ตายเนี่ยนะฮะหยิบขึ้นมาเนี่ยกะว่าจะเอาไม้มาตีลูกแต่มันคือมีดค่ะโอ้โหเรียบร้อยเลยฮะเสียชีวิตค้าที่เลยครับห้าท

ของกลางคือมีดอิโต้ยาวสิบแปดนิ้ว คือที่พ่อยืนอยู่ที่บ้านแล้วก็ตำรวจมาถึงแล้วควบคุมตัวเนี่ย ก็ยังช็อกอยู่นะฮะ คือยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับที่บ้านมีคนเจ็บอีกคนนึงนะครับ เป็นผู้หญิง ก็คือแม่ของผู้ตายซึ่งอายุหกสิบสี่ และเป็นอืม ค่ะ ภรรยาของผู้ต้องหานะมีรอยฟกช้ำตามร่างกายเต็มไป
กับประตูบ้านค่ะสามีก็เลยเข้ามาช่วยแล้วก็เนี้ยเป็นเหตุการณ์อย่างที่บอกครับถึงขั้นลูกชายเสียชีวิตท่อของผู้ตายบอกว่าอย่างงี้ครับบอกว่านี่ฮะของตายคือมีดเล่มนี้นะครับที่ไปให้การกับตำรวจบอกว่าใช่ผมฆ่าลูกชายเองทำไปเนี้ยส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามันเหลืออดจริงจริงนะครับคือที่ผ่านมาเนี้ยลูก
ชายเวลาเมาเหล้าเนี่ยชอบเตะแล้วก็ต่อยแม่เนี่ย สิบกว่าปีแล้ว นะสิบสามปีได้อะเมื่อคืนลูกชายก็เอาอีกถีบแม่จนล้มฟาดกับประตูบ้าน ก็เลยไปคว้าทีแรกกะจะเอาเป็นไม้นะไม่รู้ว่ามันคือมีดนะก็เลยฟาดใส่ลูกชายไปเนี่ยมันคือมีดนะค่ะ ทำให้ลูกเสียชีวิต แต่ว่าพ่อนี่เขาบอกว่า ก็ถือว่าลูกชายก็หมดเวรหมดกรรมไปแล้วกัน นะเพราะว่าก็ไม่อยากให้ลูกเนี่ยทำบาปทำ ค่ะ
ปี คือทำร้ายตากับทางทางยายตลอด ครับ มีตี
พอเรื่อยๆเพราะเขาอยากได้เงิน
ไปทำอะไร เขาเอาไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์เขากินนี่แหละ
แต่เขาก็ได้ทุกเวลา
ขอร้อยได้ได้ห้าร้อย
นี่ฮะพ่อบอกสิบสามปีแล้ว
นี่เกินครึ่งชีวิตของลูกนะ ดื่มเหล้ามาทำร้ายแม่มาตลอดนะครับ นะคะ
พ่อและแม่ของผู้ตายเนี่ยบอกว่าลูกชายคนนี้ซ้อมพ่อกับแม่มาตลอด
คนที่โดนหนักเนี่ยคือแม่ นะ โดยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะครับ
พ่อบอกว่านอนอยู่ที่โรงสีข้าวข้างบ้านได้ยินเสียงลูกทะเลาะกับภรรยา
เสียงดังมากทะเลาะกันเรื่องเงินก็คือลูกเนี่ยมาขอเงินแม่จะไปซื้อเหล้า
แต่ว่าผู้ที่เป็นแม่เนี่ยเขาไม่ให้ทีนี้ลูกก็เริ่มเตะเริ่มต่อยแล้วนะครับ
ฝ่ายของของตัวผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าก็ต้องไปดูนะฮะเดินออกจากโรงสีข้าวเนี่ยเพื่อไปดูนะครับ
ก็เห็นลูกชายเนี่ย ถีบภรรยาเนี่ยจนล้มหงายท้องไปกระแทกกับประตู นะครับ ค่ะ
จังหวะนั้นก็คิดแค่ว่าต้องช่วยภรรยาให้ได้คว้าอะไรก็ได้นะครับ
เอาไปฟาดใส่ลูกนะครับก็ไปคว้าได้เนี่ยเป็นของแข็งหยิบมาอันหนึ่งนะครับ
ก็เงื้อมือฟาดใส่เข้ากกหูลูกชายจนล้มลงมารู้ตอนหลังก็คือที่ฟาดเนี่ยมันไม่ใช่ไม้
แต่ว่ามันเป็นมีดนะตอนนี้ก็เสียใจนะครับที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยถึงขั้นลูกชายเสียชีวิต
ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าลูกชายเลยนะ จากที่พ่อเล่าเนี่ยโอ้โหฟังแล้วก็หดหู่นะครับ
คือพ่อเนี่ยบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยที่ไม่รู้ว่าเป็นมีดเนี่ยเพราะว่าสายตาผมเนี่ยมันก็ฝ้าฟาง
มันมืดด้วยมองอะไรมันก็แบบพอมืดแล้วมันลางไปหมดอะ

แล้วเมื่อคืนนี้ก็มีเพื่อนบ้านนะครับ
ที่เขาได้ยินเสียงแบบเอะอะโวยวายเขาวิ่งมาดูนะฮะ
เขาบอกว่าตอนนั้นก็เห็นแล้วล่ะแต่ห้ามไม่ทันจริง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
ลตรงไหนบ้างครับ อืม อืม นี่ครับเนี่ย ลึก แล้วก็กระบาลน้ำ อืม อ๋อตรงศีรษะด้วย แล้วตอนนั้นตาตาอยู่ในที่เกิดเหตุไหม
อะไรครับ อยู่ครับ ตา ตาตาตาตาพูดอะไรไหมหลังจากฟันลูกชายแล้ว
ไล่ผมหนีอันเตี้ย อืม อืม ไล่ไปแล้ว ผมพอไปเนี่ยผมก็เบิ่งหมู่
คุณผู้ชมครับทีนี้ไปฟังมุมของแม่บ้างนะฮะ ค่ะ
ผู้หญิงที่เป็นแม่ที่ต้องสูญเสียลูกชายนะครับ
อีกมุมหนึ่งก็คือเป็นสามีนะอ่า
เป็นภรรยาที่สามีเนี่ยต้องกลายเป็นผู้ต้องหานะครับ
คือผู้ที่เป็นแม่ของผู้ตายเนี่ยบอกว่าตอนนี้จิตใจย่ำแย่มาก
เหมือนกับเสียคนไปสองคนจากชีวิตเลยอะนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคงจะโทษอะไรไม่ได้นอกจากเหล้า
เพราะว่าลูกชายเนี่ยเป็นแบบนี้เพราะว่าติดเหล้า

ฉันมาให้มาเงียบ ถ้าตีถ้าต้อยก็พ่อกับแม่ผมฆ่าพ่อฆ่าแม่ได้ผมเห็นว่าเป็นพ่อเป็นแม่ดอกมัน

เขาดื่มกี่ขวด โอ้ยลังเทียกับสามขวด สามสามขวดเล็ก เออสามขวดเล็ก ตอนเช้าไปหาเที่ยง
คือสามสามสามมื้อเลย สามมื้อเลย โอ้โห
วันหนึ่งดื่มสามมื้อฮะ โอ้โห ดื่มแทนข้าวเหรอคะ
ไม่กินข้าวเหรอ มื้อละขวดฮะโอ้แม่บอกว่า
ลูกชายเนี่ยติดเหล้าหนักมากนะครับแล้วเวลาเมาเวลาหลอนเนี่ย
ถึงขั้นขู่ฆ่าพ่อฆ่าแม่นะฮะ ดื่มเหล้าวันละสามเวลางานไม่ทำนะฮะ
วันวันกินแต่เหล้าก่อนหน้านี้เนี่ย บอกว่าเคยคุยกับสามีนะ
หลังจากถูกลูกชายขู่ฆ่าค่ะนะสามีเนี่ยบอกกับเธอว่า
สงสัยเนี่ยถ้าปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ยเราคงจะตายกันซะก่อนลูกแล้ว
คงจะถูกลูกฆ่านี่แหละนะครับเพราะว่าลูกเนี่ยซ้อมมานานถึงสิบสามปี
ก็ไม่คิดว่ามันจะมีวันนี้ก็คือวันที่สามีเนี่ยฆ่าลูกชาย
ความรู้สึกส่วนตัวเธอบอกว่า คือลูกชายคนนี้เอาจริงนะ
ถ้ายังอยู่เนี่ยพ่อแม่ก็ลำบากเนี่ยเธอให้ดูนะฮะ
ขวดโล่งขวดเหล้าเอาขวดเครื่องดื่มชูกำลังมาใส่เหล้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ดื่มทุกวัน วันหนึ่งสามสามมื้อนะ ครอบครัวนี้เขามีกันสี่ชีวิตนะฮะ
มีพ่อแม่แล้วมีลูกชายสองคนนะครับคนที่เสียชีวิตเนี่ยคือลูกชายคนเล็ก
ค่ะส่วนนี้คือลูกชายคนโตบวชอยู่ฮะท่านบวชอยู่นะครับ
วันนี้พระพี่ชายก็มาที่บ้านนะครับมาทำพิธีศพของน้องชาย
พระพี่ชายก็ร้องไห้ตลอดเวลานะครับบอกว่านี่คือเรื่องสลดใจที่สุดของครอบครัวที่เกิดขึ้น

คืออ๋อคือเมาคือเมาตลอด

ครับทะเลาะกับแม่ครับกับพ่อตลอดครับ

โอ้โหเนี่ยหลวงพี่ยังบอกพระน้องชายเนี่ยเป็นอย่างนี้มาสิบกว่าปี
ค่ะ นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครอบครัวตัดสินใจชาปนกิจศพเลย
ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะฮะหลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ตรวจชนะสูตรพิสูจนศพเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
เคลื่อนศพไปเผาที่วัดที่หมู่บ้านนะครับ เหตุผลที่เผาเลยก็คือ
ทางแม่เนี่ยเชื่อว่ามันเป็นเรื่องที่ลักษณะตายไม่ดีอะนะครับ
ส่วนพ่อก็แน่นอนแล้วครับว่าไม่ได้มางานเผาศพลูกชายนะฮะ
อยู่ระหว่างการถูกคุมตัวดำเนินคดีนะครับตำรวจแจ้งข้อหานะครับ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายนะครับ
อายุหกสิบแปดปีนะฮะ ส่วนเรื่องที่ว่าจะทำไปเพราะว่าต้องป้องกันตัว ค่ะ
ป้องกันภรรยาที่ลูกชายมาทำร้ายอะไรก็ต้องว่ากันมาอีกที